จะคึกคักมากเป็น พิเศษนะคะเพราะว่ามีดาราหนุ่มๆหลายคนเลยสลัดคราบพลเรือนค่ะ คึกคักมาก
เข้าไปทำหน้าที่รั้วของชาตินั่น
ถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็เริ่มมีการรายงานตัวกันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้
ในวันนี้พาเรทบันเทิงของเราจะพาคุณผู้ชมมาส่องในรั้ว
ทหารกันดูซิว่าเหล่าทหารเกณฑ์เนี่ยเขาจะมีวิธีการรับมือยังไงบ้างค่ะ
หล่อออร่าราศีจับสุดเห็นจะเป็นพลทหารบูมกิดกล้อง
สังกัดทหารอากาศที่ตัดผมเกลียนสวมชุดลำลองพร้อมฝึกเต็มที่
นี่เข้ากรมแค่วันเดียว ดูท่าทางมือไม้เหมาะเจาะสุดๆ
รับรองได้ว่า หก เดือนนับจากนี้พลทหารกิจก้องต้องเป็นดาวเด่นของทัพฟ้าแน่นอน
ส่วนสามทหารเสือสังกัดทหารราบมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ก็ดูดีไม่แพ้กัน
ทั้งหนุ่มลูกครึ่งชาโนแพมเบอร์เกอร์ ที่รูปร่างสูงใหญ่เหมาะกับบทบาทใหม่รั้วของชาติ
เช่นเดียวกับอดีตนักร้องชื่อดังกวินดูวานที่มีภาพตั้งแต่ไถหัวเกลียนและเปลี่ยนชุดตามระเบียบ
ก็มาดแมนสมเป็นชายชาติทหารเช่นกัน
และที่แม้รูปร่างจะเล็กกว่าใครเพื่อน แต่เมื่อเห็นนักร้องและนักแสดงหนุ่ม
ซึ่งเป็นประเด็นร้อนแรงที่สุดสำหรับการรับใช้ชาติปีนี้ ชินชินวุฒิเมื่อถูกตัดผมสั้นกุด
เปลี่ยนเครื่องแต่งกายตามแบบทหารใหม่ก็เทไม่เบากับเขาเหมือนกัน
และที่เห็นอยู่นี้คือการปฏิญาณก่อนการรับประทานอาหาร หรือที่เราคุ้นเคยกันว่า
เอาทหารใหม่ ขัดฉาก
เอ้าทหารใหม่คัดฉาก